แต่ไปเที่ยวไหนก็ต้องระมัดระวังนะคะ
บ้านหรือว่ากิจการของเราถ้าเกิดปิดร้านเอาไว้เนี่ย ต้องระวังหน่อย อืม
นี่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วังหินนี่เองแถวโชคชัยสี่นะคะ
เจ้าของร้านอาหารค่ะเขาถูกคนร้ายแอบย่องเข้าไปในร้านนะคะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปหลักแสนบาทเลยค่ะคุณผู้ชม

บันทึกผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
เป็นผู้ก่อเหตุลักทรัพย์เงินสดและแท็บเล็ต

ภายในร้านอาหารปังปังเกิลแถวแถวลาดพร้าววังหิน
ร้านนี้เป็นของนายสมยศศรีสมบูรณ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวานที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานต่างไว้นะคะ

ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพปกติ

ก็มีเงินสดอยู่ประมาณ สามสี่ พันบาท แต่พอเช้ามาไปเปิดร้านปรากฏว่ากระจกหน้าร้านแตกค่ะ เป็นรอยแตกยาวเลยนะคะ รอยใหญ่ขนาดคนลอดเข้าไปได้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะรอยนี้ ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจนะคะ ไปตรวจสอบแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ลองดูซิว่าของภายในร้านมีอะไรหายไปบ้าง
ก็มีทรัพย์สินหายไปหลายอย่างเลยค่ะ
หลังจากเก็บวัตถุพยานตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
จะเร่งสืบหาตัวผู้ต้องสงสัยที่ดูภาพภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะตามหาตัวเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ